กลับมาช่วงนี้นะคะไปดูที่น้ำตกไซโยกที่กาญจนบุรีกันหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมคะเกิดเหตุการณ์คือผู้หญิงชาวไทยไปเที่ยวกับแฟนเป็นชาวไอร์แลนด์นะคะ
ปรากฏว่าค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมาเกิดมีปากเสียงทะเลาะกัน
ผู้หญิงไปนอนกับแม่บ้านที่แพร่กลางน้ำผู้ชายอยู่คนเดียว
พอกลับมาอีกทีปรากฏว่าชาวต่างชาติซึ่งเป็นแฟนหายไป
ล่าสุดเจ้าหน้าที่พบตัวแล้วนะคะเป็นศพลอยอืดขึ้นมากลางน้ำเลยค่ะ
ซึ่ง เจ้าหน้าที่ที่เขาทำงานอยู่ที่แพร่กลางน้ำเขาไปเห็นว่ามันมีอะไรลอยมา
ก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบจนกระทั่งพบว่าอ๋อคนนี้แหละที่แฟนเขาตามหาเนี่ยนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพที่กู้ภัยมูลนิธิพิทักการกว่าสิบนาย
ช่วยกันนำศพของนาย ซึ่งเป็นชายชาวต่างชาตินะคะที่อยู่ในสภาพคือ
นุ่งกางเกงบ็อกเซอร์ขาสั้นสีดำเพียงตัวเดียว เอาศพกลับเข้าฝั่งหลังจากที่ชาวบ้าน
ก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ทำงานอยู่ที่แพร่กลางน้ำไปพบว่าลอยคว่ำหน้าอยู่กลางแม่น้ำแควน้อย
ในพื้นที่ตำบลท่าเสาอำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี
ซึ่งเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเจ็ดตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี
เข้าไปตรวจสอบนะคะก็ทราบว่าผู้ตายก็คือนายโรเบิร์ตรุชเทิล
อายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นชาวไอแลนด์เหนือ
แฟนสาวไปแจ้งความคนหายไว้ที่สพไซโยก
ก่อนหน้านี้นะคุณผู้ชมก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ย
คือนางสาวสุภาพันศาพรขุนทศอายุ สามสิบห้า ปี
เป็นชาวกรุงเทพมหานครไปแจ้งความกับตำรวจสพไซโย
บอกว่าแฟนก็คือนายโรเบิร์ตอายุห้าสิบเอ็ดปีเนี่ยนะคะ
เดินทางมาเที่ยวในจังหวัดกาญจนบุรีด้วยกัน
หายตัวไปจากแพร่พักริมน้ำแม่น้ำแควน้อยในพื้นที่ตำบลไซโยก
กลางดึกของวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา
ซึ่งคืนวันเกิดเหตุ นางสาวสุภาพรรษากับแฟนหนุ่มชาวไอแลนด์เนี่ย
เกิดมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงตัวเองก็เลยตัดสินใจไปขอนอนกับแม่บ้าน
ที่แพร่ซึ่งอยู่ห่างออกไปไม่ไกลนักนะคะ กระทั่งรุ่งเช้าเนี่ย
นางสุภาพรรษากลับมาที่ห้องแต่ไม่พบแฟนก็คือนายโรเบิร์ตเนี่ย
ไม่อยู่ห้องพักแล้ว หลังจากนั้นไม่นานคนงานที่แพพักริมน้ำแม่น้ำแควน้อยเนี่ย
ก็ไปพบพบศพลอยอืดอยู่กลางแม่น้ำห่างจากจุดเกิดเหตุสักประมาณ สามสิบ กิโลเมตรค่ะ
ทั้งนี้นะคะเจ้าหน้าที่ได้แจ้งให้นางสาวสุภาพันษาแฟนสาวของนายโรเบิร์ตเนี่ย
รับทราบและประสานสถานทูตประเทศไอแลนด์ประจำประเทศไทย
เพื่อแจ้งให้ครอบครัวผู้เสียชีวิตรับทราบเรื่องนี้แล้ว
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนสภไซโยกก็คาดว่าสาเหตุจะเกิดจากการมีปากเสียงกัน
แล้วแฟนสาวเนี่ยหนีไปนอนกับแม่บ้านที่แพอื่นก็เลยเกิดอาการน้อยใจ ค่ะ อื ม ค่ะ